ไปดูเหตุการณ์ต่อไปนี้ที่จังหวัดชุมพรนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าขับรถเก๋ง
ซึ่งเจ้าของรถเก่งเป็นสามีเธอ
ไปซื้อกับข้าวจอดแป๊บเดียวมีชายชะกันกลุ่มหนึ่งขับรถมาประกบ
ขอยึดรถแล้วก็ขับรถของเธอหนีหายไปเลย
เธอก็อ้าวมันยังไงล่ะก็ถามสามีสามีก็บอกเฮ้ย
สุดท้ายก็กลายเป็นคดีคงคดีความเล่าให้ฟังแบบนี้
มันคือกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็น
จังหวัดสุพรรณบุรีไปจอดซื้อข้าวแกง
ชายชะกันกลุ่มหนึ่งขับรถกระบะมานะ
จอดดักหน้าเลย ชายสามคนลงมาผมเป็นพนักงานไฟแนนซ์ครับมาขอยึดรถคุณไม่ยอมผ่อนส่งตามงวดปกติ
พูดจาข่มขู่แล้วก็เดินออกจากรถมาแล้วคนร้ายก็ขับรถไปเลยนะฮะ
ผู้เสียหายคือนางสาวละลิตาเสงดอนไพรอายุยี่สิบเก้าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกมิถุนายน นะฮะ
ไปจอดริมถนนเพชรเกษมตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพร นะแล้วก็คนร้ายก็มาแบบนี้เลย
เธอเองก็รีบโทรหาแฟนชื่อว่าคุณสมศักดิ์นะแฟนก็บอกว่าไม่ได้ค้างผ่อนจะหมดอยู่แล้ว
ไม่เคยค้างสักงวดเดียวก็รีบโทรไปเช็คทางไฟแนนซ์ที่มีการดำเนินเรื่องอยู่ยืนยันว่ากลุ่มนั้นเนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทไฟแนนซ์ไม่ได้ส่งไปสุดท้ายผู้เสียหายสองคนก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ
สามวันถัดมาวันจันทร์ที่แปดมิถุนายนเหตุการณ์เกิดหกนะฮะหก เจ็ด แปด แปดมิถุนายน
มีกลุ่มคนโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวนำรถไปจอด คืนไว้ให้ที่เดิมแล้วกันนะ
อืมเธอก็เอ้าทำไมเอารถมาจอดคืนให้เธอก็เดินทางไปเอารถจอดอยู่จริงจริง
จริงจริงจริงนะฮะตรวจสอบแล้วไม่มีความเสียหายมีแค่ทะเบียนเนี่ย
เป็นรอยถลอกแล้วมีการถอดกรอบป้ายของเดิมออกไปเอาของใหม่มาให้ซึ่งไม่ใช่ของเดิมนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนโทรมาอีกบอกว่าอ๋อที่เอาไปขอโทษทีเข้าใจผิด
จำจำรถผิดคัน อ้าว นะฮะแล้วก็มีการคุยว่านี่นะ
ผมเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกด้วยอยู่ในพื้นที่ของมรนอง
เดี๋ยวจะมาขอไกลเกลี่ยนะฮะรถคืนแล้วให้คุณสองคนเนี่ยไปถอนแจ้งความได้ไหม
อืมอะไปฟังเสียงเขาเล่านะครับ

ว่ารถทะเบียนคันนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของเขา เขาก็เลยเช็คมาให้เช็คมาแล้วเขาก็ถามส่งรูปมาให้ดูว่าใช่คนนี้ไหมคนนี้ไหมพอดีแฟนผมแฟนผมจำได้พอดี พอจำได้ปุ๊บประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็มีเบอร์
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวไม่ใช่กลุ่มไฟแนนซ์นะคุณผู้ชมฟังให้ดี
กลุ่มคนที่มาก่อเหตุเนี่ยมันเป็นลักษณะของอาทยากร

เขาจะตรวจสอบรู้ประวัติเจ้าของรถว่าใครเป็นผู้ครอบครอง

ซึ่งเป็นทะเบียนต่างจังหวัดไม่ใช่ทะเบียนในพื้นที่
แล้วก็จะขับรถตามไปอ้างเป็นไฟแนนซ์ไปขอยึดรถ
แล้วคนร้ายก็นำรถไปจำนำแบบเถื่อน
หรือว่าไปลักลอบส่งขายตามชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน

น่าจะเป็นขบวนการที่เป็นการออกอุบาย

แล้วคาดว่าจะได้กลุ่มผู้ต้องหาเร็วนี้
ใครที่มีขบวนการนี้มาต้องระวังให้ดี